เมื่อวานนี้ใครที่ดูตลอดข่าวน่าจะจำคลิปนี้ได้
เป็นหนูน้อยคนหนึ่งได้รถใหม่แล้วก็ขับรถออกจากบ้านไป
ไปซิ่งกลับค่ำมืดดึกดื่น
คุณแม่ก็เลยบ่นเอาส่วนวันนี้มีภาคต่อมาฝาก
หลังจากที่น้องเขาขับรถไปแล้วทำอะไรต่อไปดู
ต้า ไปเอาใครมาเนี่ย เอาสาวไหนมาเนี่ยกีตาร์

เขาจะเอาไปส่งเลยพ่อแม่เขาว่าเนี่ย
เนี่ยเมื่อวานนี้ไปเที่ยวดึกกลับมาคนเดียว
แต่วันนี้ไม่มาคนเดียวเอาสาวนั่งข้างมาด้วยลูก
แต่ถามสาวนิดนึงไหมว่าสาวอยากมาด้วยไหมลูก
ดูน้องกรี๊ด โอ๊ยกีต้าลูก
หนูไปเอาสาวที่ไหนนั่งรถมาด้วยเนี่ยโถเอ้ย
แล้วน้องผู้หญิงก็คือเรียกแม่ตลอดแม่
ชื่อว่าน้องกีต้าเป็นนุ่มน้อยสุดร่าเริงน่ารัก
ตอนนั้นสร้างวีรกรรมก็คือขับรถคู่ใจหนีเที่ยว
คุณแม่มาดุเอาล่าสุดนะน้องสร้างตำนานบทใหม่
มันเหมือนเพื่อนดิฉันที่หายไปเหมือนกันนะ

อะไรดีก็จำไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเอานะคะ
แต่เด็กเลยจริงน่ารัก
คือดิฉันคิดว่าคุณแม่น่าจะแบบว่าถ่ายทำคอนเทนต์

เอาเป็นว่าน่ารักมากแล้วโดนใจแบบนี้

เอาไปให้คุณแม่ก่อนละกันนะน้องกีต้าเนาะ

เดี๋ยวถ้าหนูใส่แล้วหนูจะเอาไปให้สาวอีกอะ
ไม่เอานะลูกนะก็นี่แหละค่ะใครอยากจะได้เสื้อน่ารัก

ได้ดูคลิปน่ารักแบบนี้มันก็สุขสนุกชุ่มชื่นหัวใจ